มูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระราชุปธรรม

บำบัดผู้พิการนะครับที่เป็นเด็กพิการต่างนะครับ
โดยเฉพาะมีการจัดกิจกรรมเรื่องของการบำบัดขึ้นมา

ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการด้วย
เพื่อให้มีความรู้แล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ห้องกิจกรรมบำบัดรวบรวมอุปกรณ์ของเล่น
และอุปกรณ์ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อมัดเล็กสำหรับเด็กพิการ

ซึ่งประดิษฐ์ขึ้นให้เหมาะกับการทำกายภาพบำบัดของเด็กแต่ละคน
สเก็ตบอร์ดแขนใช้เพื่อเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ
หรือใช้ถุงทรายเป็นตัวช่วยถ่วงน้ำหนัก
ให้เด็กดึงเชือกเพื่อเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อแขน
กิจกรรมบำบัดเหล่านี้เป็นการเน้นทักษะการทำงานของกล้ามเนื้อมือ
เพื่อช่วยให้เด็กสามารถรับประทานอาหาร
หยิบจับสิ่งของเขียนหนังสือและใช้ชีวิตเช่นคนปกติได้
เป็นส่วนหนึ่งในพันธกิจการดูแลเด็ก
ของมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ
ในพระราชูปธรรมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ
ก็เกิดการระบาดของโรคโปลิโอ
อันนั้นก็เป็นโรคที่ใหม่นะคะสำหรับประเทศไทย
ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมาก
คนที่รอดชีวิตเนี่ยก็จะเกิดอาการแขนขาลีบ
แล้วก็เกิดความพิการเนี่ยค่ะ
ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นวิกฤตในประเทศไทยนะคะ

ที่เข้ามาร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือคนพิการเหล่านี้
หลังจากที่ก่อตั้งได้หนึ่งปีหลังจากนั้น

จากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ที่ทรงรับมูลนิธิไว้ในพระราชุปถัมภ์นะคะ
เด็กที่อยู่ในความดูแลของมูลนิธิ

อายุตั้งแต่ สามถึงสิบแปด ปี
ปัจจุบันมีจำนวน สองร้อยสี่สิบ กว่าคน
ทุกคนจะได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ
ทั้งด้านการแพทย์ สังคม และอาชีพ
เพื่อให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้

เราก็พยายามฝึกให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด
เพื่อที่ว่าเมื่อเขาจากเราไปแล้ว
เขาจะได้สามารถอยู่ในสังคมได้
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ให้เขามีความใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ให้เล่นกีฬา ให้เล่นดนตรี
เราก็จะมีสระว่ายน้ำให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกฝน
มีสนามเปตองอะไรอย่างนี้นะคะ

ช่วยเด็กที่มีความพิการทางการเคลื่อนไหว
ฝึกการทรงตัวฟื้นฟูกล้ามเนื้อมัดใหญ่
โดยใช้อุปกรณ์ช่วยเช่นอุปกรณ์ช่วยในการยืน
โดยเด็กจะต้องยืนครั้งละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที

ซึ่งจะต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูให้มีการออกกำลังที่กล้ามเนื้อขา
และอุปกรณ์ช่วยในการเดินอย่างลองเล็กเบส
โดยจะมีนักกายภาพบำบัดและพี่เลี้ยงเป็นผู้คอยดูแลค่ะ
ส่วนห้องกายอุปกรณ์เป็นห้องสำหรับประดิษฐ์อุปกรณ์ใหม่ๆ
ซ่อมแซมและต่อเติมให้เหมาะกับสรีระของเด็กแต่ละคน
เช่นรถเข็นวิวแชร์หรือรองเท้า
จะถูกนำมาปรับและซ่อมแซมให้สะดวกต่อการใช้งานของเด็กๆค่ะ
อาคารต่างของมูลนิธิจะมีทางลาดเชื่อมต่อกัน
เพื่อให้เด็กสามารถใช้รถเข็นวิวแชร์เดินทางไปมาได้สะดวก
และยังเชื่อมต่อไปยังพื้นที่โรงเรียนศรีสังวานของมูลนิธิ
ซึ่งเป็นสถานศึกษาของเด็กพิการตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ
ซึ่งเด็กจะได้เรียนวิชาที่สามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้
วิชาการเกษตรเพราะเห็ดนางฟ้าหรือเรียนศิลปะต่างๆ
แต่นี่เนื่องจากเราดูแลบำบัดรักษาสักพักหนึ่งเนี่ย
เราก็มีความเห็นว่าเอ๊ะเด็กเด็กเหล่านี้ต้องได้รับการศึกษาด้วย
ก็เลยมีการก่อตั้งโรงเรียนศรีสังวาลขึ้นในปี สองพันห้า
ก็คือเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้
ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
ปัจจุบันยังมีผู้พิการที่รอรับการรักษาอีกจำนวนมาก
ซึ่งการบำบัดรักษารวมทั้งการจัดซื้อกายอุปกรณ์
ทุนการศึกษาต่างและสถานที่ในการบำบัดรักษาสำหรับเด็ก
ยังคงต้องการการสมทบทุนช่วยเหลือ
ผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคเพื่อช่วยเหลือผ่านธนาคารกรุงเทพได้ สาม ช่องทางค่ะ
ขอเชิญชวนนะคะโอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์ของมูลนิธินะคะผ่านธนาคารกรุงเทพ
ก็สามารถนำมาแลกเป็นเงินบริจาคให้กับมูลนิธิได้
เข้าใจว่าพันหอยเนี่ยก็จะเท่ากับประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะคะ
เงินสมทบทุนเหล่านี้สามารถช่วยสนับสนุนมูลนิธิ
บำบัดรักษาเด็กดำเนินการช่วยเหลือได้อย่างกว้างขวาง
เพื่อที่เด็กเหล่านี้จะสามารถช่วยตนเองได้
ดำรงชีวิตเสมือนคนปกติและมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ